มาดูเรื่องวุ่นของวัยรุ่นกลุ่มนี้หน่อยนะคะ
วุ่นเพราะว่าหลากหลายสาเหตุเหลือเกิน

แฟนใหม่ของฉันหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่มาจบที่หน้าบ้านด้วยการรัวยิง

นี่ถ้าดูเวลาจากกล้องวงจรปิดสี่ทุ่มเองนะคะ
คุณเล่นยิงแบบไม่แคร์อะไรเลย

ปั้งปั้งปั้งปั้งเนี่ยเรานับให้สิบหกนัดค่ะ

แล้วเขาบอกว่าในคลิปนะนอกจากมือยิงแล้วมีอีกคนนึงค่ะ
ที่มาด้วยกันลักษณะเหมือนถืออาวุธ

ไม่รู้มีดไม่รู้ดาบไม่รู้เหล็กหรือว่าเป็นไม้นะคะ
แต่พอมาก่อเหตุเสร็จแล้วก็เดินหนีไป

ในซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยหกนะคะ
ตำรวจสนหนองค้างพลูเนี่ยก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเลย
ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมกระจายอยู่สิบหกปลอกด้วยกันค่ะ
ส่วนที่บริเวณตัวบ้านมีหัวกระสุนปืน
แล้วก็ชิ้นส่วนหัวกระสุนปืนขนาดเดียวกันฝังอยู่ด้วย
ถามว่ามีคนเจ็บมีคนตายไหมสาหัสหนึ่งค่ะ
เพราะว่าถูกยิงเข้าหัวนะถูกยิงเข้าต้นคอคุณ
ใช่ค่ะผู้บาดเจ็บชื่อว่านายธนพลอนุสรชัยเจริญหรือว่าในบุ๊กนะคะ
เป็นเพื่อนสนิทกับเจ้าของบ้านที่ถูกรัวยิงนี่แหละ
อย่างที่พี่บุ๊คบอกอะค่ะเขาโดนยิงเข้าที่นี่โดนยิงเข้าที่หัวด้านหลังหนึ่งนัด
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ได้กล้องวงจรปิดมาอีกมุมหนึ่ง
หมู่บ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยเมตรนะคะ
เหตุการณ์ตอนก่อนเกิดเหตุนั้นในสี่ทุ่มสามนาทีนี่ มีรถเก๋งของมอส ครับ
เป็นรถของนายมอสแต่ให้เพื่อนขับนะเพราะว่ามอสเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์
ขี่ มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อน ฟลุกเป็นคนขี่มอสเป็นคนซ้อนขี่ตามมา นี่ฮะครับ
จากนั้นสี่ทุ่มหกนาทีเสียงปืนก็รัวขึ้นมาเลยสิบหกนัดค่ะ
หลังจากที่เก๋งของในมอสคือคันสีเหลืองเนี่ยเมื่อกี้ได้เห็นไหม
ขับผ่านกลับไป แล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็ขับนำออกไปก่อนนะคะ
ขับเข้าไปในซอยก่อนก่อนที่มอเตอร์ไซค์จะตามไป
และหลังจากนั้นเนี่ยมีการวนกลับมาเลี้ยวซ้ายไปดู
เข้าไปในซอยบ้านของผู้เสียหายแล้วก็เป็นเสียงปืนยิงตามมา
นี่นี่ ลั่นออกมานอกซอยแบบนี้เลยนะคะ
จากนี้มีร่องรอยความเสียหายจากกระสุนปืนทั่วบ้านเลยค่ะ
เจ้าของบ้านหลังที่ถูกรัวยิงเนี่ยนะคะคือกัสค่ะนางสาววันวิสา
ัสเล่าบอกว่าเธอกับมอสมอสนี่เป็นฉายานะ
มอสคลองขวางชื่อจริงคือมีนพาณสิงห์นะคะ
กับมอสเคยเป็นเพื่อนกันแต่ก่อนหน้านี้ทะเลาะกัน
หมากัดแล้วไม่จ่ายค่ารักษา
นี่นี่คือเศษกระสุนที่ตำรวจเก็บได้นะคะ
คือกัสบอกว่ากัสกับมอสเคยเป็นเพื่อนกันแล้วทะเลาะกันเรื่องหมากัด
แล้วไม่ยอมจ่ายค่ารักษา ยังไม่จบ อันนั้นเรื่องเก่านะ ครับ
มีการโพสต์ประจานเรื่องแชร์นี่เรื่องที่สองแล้วนะ
โพสต์ในเฟซบุ๊กอะประจานเรื่องแชร์กัน
ก็เลยมีการท้าทายนัดมาเคลียร์ไม่พอ
มอสยังท้าให้บุ๊กบุ๊กคือคนเจ็บสาหัส ครับ
มอสท้าบุ๊ก บุ๊กกับบอสมีปัญหาอะไรกัน
มีเรื่องแฟนเก่าค่ะเพราะว่าแฟนเก่าของบอส
เอ้ยขออภัยแฟนเอ่อแฟนเก่าของบุ๊กใช่ฮะ
เป็นแฟนใหม่ของมอสงงไปหมดอะ
มีเรื่องแชร์มีเรื่องหมากัดเรื่องแฟนเก่าแฟนใหม่วุ่นวายไปหมดนะคะ
แต่จริงบุ๊กเขาก็เลิกกับแฟนสาวไปแล้วนะ
แล้วแฟนสาวไปคบกับมอสบุ๊กเขาก็ไม่ยุ่งนะ
มันก็น่าจะจบไปแล้วไงแต่มันมาลุมมาตุ้มบอกถึง

วุ่นจริงสุดท้ายแล้วก็อย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดนะคะ
คือจังหวะที่มอสมาถึงบ้านกัสบอกว่าเธอเดินออกไปคนเดียวนะ
ตั้งใจจะไปเคลียร์แต่ปรากฏว่าบุ๊กเดินตามออกมาพอดี
พอมอสเห็นบุ๊กเท่านั้นแหละ ยิงเลยค่ะ เออ ยังจ่ายค่างวดไม่ไม่ครบ แต่ มาถึงมันก็สาดเลย ไม่คุยอะไร ไม่คุยพูดคำหนึ่งคำว่าอะไรนี่แหละเหมือนแบบว่ามึงออกมาอะไรอย่างเงี้ยยิงเลยยิงมาสองรอบกัดเดิน
ก่อนกัดก็พอยิงปุ๊บมันไม่โดนกัดอะเหมือนมันฉลับข้างอย่างเงี้ยคือไม่ตรงกันอะกัดแอบตรงนี้แล้วบุ๊กอะ
จังหวะที่บุ๊กกับแฟนกัสอะหันหลังเข้าบ้านแล้ว
คือมันมีปืนมันยิงแล้วเราก็ต้องหนีเข้าบ้านถูกไหมคะ
แต่จังหวะที่แบบว่าหันหลังอะพี่แล้วบุ๊กมันเป็นคนตัวสูงอะ
มันก็กาดยิงแบบว่าพี่นึกออกป่ะอืมก็แบบว่าโดนหัวเพื่อน
โดนข้างบนนัดหนึ่งแล้วก็ท้ายทอยนัดหนึ่งแล้วก็ขาขวานิ้วนาง
นัดหนึ่งกระดูกแตกหมดเลย หัวก็กระโหลกแตกเหมือนกัน
ฝังข้างในเหมือนกัน อาการก็แย่ค่ะไม่ตอบสนองเลยสาหัส
ทีนี้ทีมข่าวได้หลักฐานมาชิ้นหนึ่งโอ้โหนี่รอยเลือดนะคะ
เต็มเลยนะทีมข่าวได้หลักฐานเป็นคลิปเสียงค่ะ
โทรมาเคลียร์ใจกับกัสนะคะเอาลองไปฟังสิ
ใครเอาปืนไปกี่กระบอกก่อนเอาปืนไปกี่กระบอกก่อน กระบอกเดียว มันยิงทั้งหมดสิบกว่านัดนะ ใช่แต่กระบอกเดียวที่ที่มันยิงนะกระบอกเดียว และไอ้ฟุกอะ
นี่ค่ะเป็นการบอกว่าหนึ่งเขาไม่มีส่วนร่วมสองใครเป็นคนยิงใครเป็นคนทำบ้าง
แม่ของคนเจ็บคือแม่ของบุ๊กนะคะบอกว่า แม่ทำใจไม่ได้

แม่มีลูกคนเดียว แม่มีบุ๊กคนเดียว ครับ
แล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ผ่าตัดไปแล้วหมอบอกว่า
อาการบุ๊กไม่ดีให้แม่ทำใจแม่จะทำได้ยังไง
หมอบอกว่าบุ๊กเนี่ยกระโหลกแตกมีเศษกระสุนฝังกระจายอยู่ในแกนสมอง
ต่อให้รอดบุ๊กก็ไม่เหมือนเดิม
แม่บอกแล้วแม่ควรต้องทำยังไงขอร้องตำรวจช่วยจับคนก่อเหตุให้หน่อย
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของมอส มอสอยู่บ้านอยู่ในซอยอินทาปัตเก้าอยู่บางแคนะคะ ครับ
ย่าของมอสค่ะคุณย่าบอกว่าหลังเกิดเหตุมอสไม่ได้กลับบ้านเลย
ย่าพยายามติดต่อก็ไม่ได้เหมือนกันถ้าย่าติดต่อได้ย่าจะพยายามเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวกับตำรวจ
และถ้าจับได้ก็จะพาไปกราบขอขมาคนในบ้านที่ทำให้เดือดร้อนด้วย
ก็เป็นว่าสรุปว่ามอสเนี่ยไม่อยู่บ้านนะฮะ ไม่อยู่บ้าน
คงหลบหนีไปแล้วล่ะนะฮะแต่จริงคนในกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเคยเป็นเพื่อนกันนะ

เป็นคนที่โทรหากัสกัสเป็นผู้หญิง
ขอให้กัสนัดบุ๊กมาเจอให้หน่อย

ใครจะไปคิดล่ะว่าจะเอาปืนมาเคลียร์กันแบบนี้นะคะ

ข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

ว่าจะเป็นคนที่ขับรถให้มอสซ้อนมา

และจะตามจับมาดำเนินคดีค่ะ
มอสจะพกปืนติดตัวอยู่ตลอดเวลา

ยังมีการท้าทายคู่กรณีด้วยการ
โทรติดต่อกลับมาติดตามผลด้วยว่าเป็นยังไงนะคะ
ระหว่างที่คนในบ้านกำลังให้ปากคำกับตำรวจอยู่
อ้าวบอกเพื่อนของมอสที่มอสไปหยบอยู่ด้วยแล้วกันนะ
อันนี้คุณเข้าข่ายนะให้ความช่วยเหลือกับผู้ต้องหา
เพราะว่าสารออกหมายจับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใครช่วยมอสเนี่ยคุณโดนหางเลขไปด้วยแน่นอน
เพื่อนคุณบอกคุณไม่ได้ยิงแต่คุณขับไปด้วยคุณอยู่ในเหตุการณ์
คุณรู้เห็นคุณมีส่วนด้วยแน่นอน
แล้วที่สำคัญที่สุดถ้าผู้เสียชีวิต
ขออภัยถ้าผู้บาดเจ็บสาหัสเขาเสียชีวิต
ข้อหาคุณจะหนักขึ้นไปอีกนะคะ

แต่ไม่รู้มันจะเข้าข่ายเจตนาหรือเปล่า